จากการเรียนทฤษฎีต่างแล้ว

ลงมือสำคัญไปปลูกไปเก็บไปรดน้ำไปดูแลสำคัญมากครับ
ใช่ค่ะจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะ

นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
คุณครูที่โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างดูดอนเขืองนะคะ
ในอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
พานักเรียนออกไปเรียนนอกห้องเรียนนะคะ

นายเอกราชเกษีผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างดูดอนเขือง
ตำบลเวียงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ
บอกว่าโรงเรียนดังกล่าวเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
มีครู สิบสี่ คนเองนะคะนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน
เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงป หก

แต่ว่ามุ่งมั่นในด้านการเรียนการสอนด้านวิชาการต่าง

ซึ่งปกติจะมีการเรียนการสอนกันตามตำราอยู่แล้วแหละ

ส่วนใหญ่ทำให้เด็กขาดทักษะในการปฏิบัติ
จึงมีแนวคิดปรับพื้นที่ภายในโรงเรียนให้เกิดประโยชน์นะคะ

เปลี่ยนเป็นแปลงเกษตรสอนนักเรียนไปเลยนะคะ
เริ่มต้นปลูกบวบยักษ์กันก่อน
ซึ่งเป็นพืชท้องถิ่นปลูกแล้วก็ดูแลง่ายมากนะคะ
นักเรียนสามารถเรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มต้นปลูก
ให้ปุ๋ยดูแลจนไปถึงการเก็บผลผลิต
และในพื้นที่เดียวกันยังนำโอ่งที่เหลือใช้จากการปลูกดอกบัว
มาทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาดุกด้วยนะคะ
เพื่อสอนให้เด็กนั้นเรียนรู้การทำเกษตรแบบผสมผสาน
รวมทั้งแปลงปลูกมะนาวไร้เมล็ดก็มี

ใช่ค่ะเป็นการนำเด็กนั้นออกไปเรียนวิชาเกษตรนอกห้องเรียนนะคะ
เข้าใจเข้าถึงมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนผลผลิตที่ได้ไม่ได้นำไปไหน
เป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารกลางวันนะคะ
สามารถลดรายจ่ายของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี
และนอกจากจะใช้ประกอบอาหารกลางวันแล้ว
เมื่อชุมชนมีงานต่างเกี่ยวกับโรงทาน
หรือว่าทำบุญในวัดโรงเรียนยินดีค่ะ
สนับสนุนวัตถุดิบ บวบยักษ์ ปลาดุก และมะนาวไร้เมล็ดนะคะ
บวกเขาใหญ่นะยาวเลยฮะ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นผลผลิตของนักเรียนนะคะ

ถือว่าทำบุญไปในตัวด้วย

ดีนะเด็กได้เรียนรู้วิถีการเกษตรตั้งแต่เด็กแบบนี้ นะครับใช่ ค่ะ